กรณีผู้เสียหายกว่าสิบรายเข้าแจ้งความต่อกองปราบ
ขอให้เอาผิดนางสาวอัศมาดำรงผลซึ่งเป็นหัวหน้าภาควิชาภาษาอังกฤษ
มหาวิทยาลัยมกรุงเทพที่ไปหลอกลวงให้มีการมาร่วมลงทุน
แต่ปรากฏว่านักเรียนนักศึกษาไม่ได้ไปจริง
แล้วก็ไปยังหลอกผู้ปกครองของโรงเรียนบดินเดชาสิงห์สิงหเสนีอีกกว่า สามสิบ คน
โอนเงินให้อีกคนละเก้าหมื่นบาท

เมื่อวานนะครับทางรองผู้มนวยการโรงเรียนบดินเดชาสิงห์สิงหเสนีสองเนี่ย
นายกิติพบภวะนัทกุณฑรนำหลักฐานนำเอกสาร
เข้าพบกับตำรวจสอบสวนของกองปราบ
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวอัศมาดำรงผลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

หลังจากแจ้งความกับตำรวจกองปราบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
รองภูมิในการโรงเรียนบดินเดชาสิงสิงหเสนีสอง
ถือว่าก็เป็นโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะ
ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่านางสาวอัศมาดำรงผล
อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยมกรุงเทพเนี่ย
ได้ขายคอร์สเรียนพิเศษภาคฤดูร้อนที่ประเทศอังกฤษ
ในราคาถูกคนละ เก้าหมื่น บาท
มีผู้ปกครองสนใจซื้อคอร์สให้นักเรียน สามสิบ คน
จ่ายเงินไปแล้วประมาณสามล้านบาท
และยังพบว่านางสาวอัศมานำหลักฐานของเด็กนักเรียนบางคน
ค้ำประกันเงินกู้นอกระบบอีกประมาณ๑ล้านบาท
จนเจ้าหนี้ทวงถามเงินกู้มาถึงผู้ปกครองนะครับ
ขณะนี้มีผู้เสียหายแบ่งได้เป็นสามกลุ่ม
คือ หนึ่ง. กลุ่มนักเรียนที่ซื้อคอร์ส สอง.
กลุ่มที่ถูกปลอมแปลงเอกสารไปกู้เงินนอกระบบ
และ สาม กลุ่มที่ถูกหลอกร่วมลงทุนในบริษัทขายคอร์ส
กลุ่มนี้นะฮะก็ถือว่ามีมูลค่าความเสียหายเยอะเลย
กลุ่มที่สามก็กว่ายี่สิบล้านบาทนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็นี่แหละที่ทางด้านรองผู้อำนวยการโรงเรียนบดินเดชา
สิงสิงหาเสนีสองที่บอกว่าต้องไปแจ้งกับกองปราบ
จริงเขาเคยแจ้งความที่สนบึงกลุ่มแล้วนะ
แต่กลัวไงเพราะว่าหลังจากที่ผู้ปกครองเด็ก
มีการเอาเอกสารต่างไปให้กับทางนางสาวอัศมาแล้ว
แล้วตอนนี้ผู้ปกครองเด็กเขาได้รับแจ้ง
เขาแจ้งกับทางรองผอมาบอกว่าเนี่ย
มีเจ้าหนี้นอกระบบโทรมาหาลูกชายของเขา
เพราะว่านางสาวอัศมาเนี่ยเอาพวกเอกสารเอาทะเบียนบ้าน
เอาไปใช้แล้วไปปลอมแปลงลายเซ็น
เอาเอกสารไปกู้เงินนอกระบบสูงถึงหนึ่งล้านบาท
แล้วก็เจ้าหนี้ก็ติดต่อนางสาวอัศมาไม่ได้เลยนะฮะ
ถึงแม้ติดต่อได้ก็บ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด
และขาดการติดต่อไปตั้งวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ตามไปหาที่มหาวิทยาลัยก็บอกว่าลาป่วย
เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยบอกว่านางสาวอัศมาลาป่วย
ตามไปหาบริษัทย่านธัญบุรีปฐุมธานี
ก็พบว่าปิดตัวเก็บข้าวของไปหมดแล้ว
รองผู้มนวยการโรงเรียนบดินเดชาสิงสิงหเสนีสองเนี่ย
ก็เปิดเผยแบบนี้บอกว่าจริงแล้วโรงเรียนมีโครงการ
เรียนพิเศษภาคฤดูร้อนเป็นประจำทุกปี
เป็นโครงการที่คณะผู้ปกครองอยากให้จัดขึ้น
ก็จะพาไปศึกษาในต่างประเทศนะคุณนะ
แต่ว่าครั้งนี้นางสาวอัศมาเข้ามาติดต่อนำเสนอโครงการ

ติดต่อกับผู้มนวยการโรงเรียนโดยตรง
รายละเอียดน่าสนใจว่าจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
แล้วก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีราคาถูก
ตรงตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียนอยู่แล้ว
และเป็นอาจารย์ระดับหัวหน้าภาควิชาภาษาอังกฤษของมกรุงเทพ
เขาก็เลยเชื่อถือก็เลยหลงเหมือนกันนะฮะ
ให้จัดเหมือนกันแต่สุดท้ายถูกหลอกไปซะหมด
ล่าสุดมีรายงานว่านางสาวอัศมาดำรงผล
เดินทางหลบหนีขึ้นเครื่องจากสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อกลางดึกวันที่ สิบ
ไปประเทศฮ่องกงแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็นี่แหละฮะต้องตามจับกลุ่มตัวนะครับแล้วก็นำมาดำเนินคดี
เพราะว่ามีผู้เสียหายทยอยมาแจ้งความจำนวนมาก
แล้วก็มูลค่าความเสียหายก็เยอะขึ้นเรื่อยนะครับ